ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เห็นเป็นนางเอกสายบุญแบบนี้อย่างที่ คุณดำบอก ค่ะค่ะ
จริงแล้วมีเครื่องรางของขลังติดตัวด้วย
พกอะไรติดตัว มีอย่างเดียวยาครุฑค่ะ อืม
คือจริงได้มาแบบ แบบบังเอิญมากกว่าพี่มดดำเพราะว่าคุณน้าเนี่ยเคยให้มานานแล้วอะค่ะ
แล้วก็ให้มาแล้วก็โอเคมีแล้วก็เคยหายไปอยู่ช่วงนึง
คืออาจจะเราเก็บไม่ดีหรือว่าท่านไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นแบบเป็นหลักปีเลยจนมีโอกาสได้ไปหาเจอ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอ้เดี๋ยวจะขอบูชาท่านก็เลยเอามาขึ้นคอถึง คุยถูกคน
นั่นให้เขาหยิบออกมาดูซิไหนเอาคุณออกคุณมา ดูซิ คุณพกอะไร อ่าดูซิ ขอชม ขอชมของตัวเองก็ พก
แต่ก็เพิ่งมาบูชาที่สักสองปีปีสองปีเนี่ย อันนี้ของพี่แบบได้รุ่นเนี่ยก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ยิ่งกว่า
นี่องค์ใหญ่เลยค่ะ อืมรุ่นหนึ่ง
ทำไมเราถึงนับถือองค์พญาครุฑ
จริงแล้วคือมีโอกาสได้บูชามากกว่าพี่หนุ่ม
แล้วพอนี้พอบูชาเราก็เป็นความรู้สึกเองว่ารู้สึกอุ่นใจ
รู้สึกว่าเราไปเดินทางเราไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราแบบอบอุ่นปลอดภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็มีเหมือนกันที่บางทีบูชาแล้วเนี่ย
ด้วยความที่เกิดปีมโรง ก็จะมีคนทักบ้างว่า

ปีมะโรงควรไหมหรือบูชาท่านได้หรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
ที่ห้อยครุฑมาเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตตัวเองเป็นไงบ้าง ค่ะ
คือจริงๆหลักๆคือหนึ่งคือความในเรื่องของสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในเรื่องของงานไม่รู้ว่า ไม่ไม่รู้ว่าท่านหมายถึงว่าท่านท่านท่านช่วยเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็เคยไปหาดูว่าท่านมีคาถาอะไรที่เราจะบูชาท่านได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็เคยทราบมาว่าคือท่านเหมือนให้พรในทุกเรื่องครบครบครันไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีแบบเออเหมือนกับเราได้ทำงานอะไรเรื่อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะท่านหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาตอบให้น้องเขาพาไปมูเลยนะฮะ

ที่วันนี้สาวแพนเค้กของเรามีโอกาสมาสัก
ที่ศาลเจ้าพ่อครุฑหนึ่งเดียวของเมืองไทย
อยู่ที่ตรอกครุฑริมคลองหลอดแห่งนี้ครับ
โหยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกจริงๆที่จะได้มากราบนะคะที่ ศาลพญาครุฑนะคะ
ศาลเจ้าพ่อครุฑเป็นศาลเล็กๆอยู่ในชุมชนกลางเมืองแบบนี้
แต่กลับมีน้อยคนนักที่จะรู้จักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
เพราะด้วยความที่อยู่ในซอยเล็กๆท่ามกลางตึกแถว
ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนั่นเองครับ

แล้วก็ เคย search ในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หรือว่าที่ที่เราจะได้มากราบไหว้ท่าน

ยังคงแบบทองอร่ามดูมีพลังมีอำนาจมากเลยอะ
และถือเป็นอีกหนึ่งความโชคดี
ที่วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณออส
ที่หลายคนรู้จักในฉายาว่าเสือสำเพ็ง
เซียนพระและนักสะสมพญาครุฑอันดับต้นๆของเมืองไทย
มาให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานของพญาครุฑกันครับ
พี่ออสบูชาท่านมานานแล้วหรือยังคะ?
จริงๆถ้าเรื่ององค์พญาครุฑนี่ผมก็

ค่ะ ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะบูชาท่าน

คือจริงๆเดิมเดิมทีเนี่ยผมเห็นองค์พญาครุฑ มาตั้งแต่เกิดแล้ว
เห็นก็จะชอบจะศรัทธาแล้วก็ จะหลายๆ ค่ะ
ท่านดูมีพลังนะคะ ใช่ ค่ะ ครั้งชาดูมีพลังแต่ว่า สมัยก่อนคนก็จะเข้าใจว่าเป็นของสูง
บูชาไม่ได้ นะ ไม่กล้าบูชาคือกลัวจะ เป็นความกลัวมากกว่า ไม่กล้า บูชาใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่พอตอนนั้นที่คุณแม่เขาเอาองค์นี้มาให้เนี่ยเราเห็นปุ๊บเราก็ชอบเลย
เราก็อารัฐนาท่านขึ้นคอบูชาแล้วก็ถึงวันนี้ยี่สิบกว่าปีชีวิตก็ดีมาตลอด

เดี๋ยวต้องรบกวนให้พี่ยอดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตำนานขององค์ท่านเนี่ยมาได้ยังไงคะ
จริงแล้วตำนานเรื่ององค์พญาครุฑเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่คู่กับพุทธศาสนามาเป็นเป็น พันปีนะ เป็นคู่กัน
มันนานมากแต่ว่าถ้าเอาเรื่องราวที่ชัดก็คือว่าเห็นเข้ามา ตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า
ที่เอาขึ้นมา เป็นตราแผ่นดิน ก็เราเรา ก็ เลยจะคุ้น เคยมาก ขึ้น ใช่ เราก็เลยจะคุ้นเคยมากขึ้นกับองค์พญาครุฑกับตาสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ คู่กันมาตลอด ค่ะ ค่ะ ก็ จะเป็นเป็นภาพที่คุ้นตามมาโดย ตลอดค่ะ

จนแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งในหมู่มวลเทพด้วยกันเนี่ยเขาก็ไปร้องเรียนพระนารายณ์

ดูแข็งกระด้างดูอะไรอย่างนี้ ในตำนาน ในตำนาน

ก็เกิดการแบบต่อสู้กัน
อ่าต่อสู้ กัน ระหว่างองค์พญาครุฑกับพระนาร

ปรากฏว่าสามวันสามคืนเนี่ย

ก็เลยเจรจาสงบศึกกัน

นะท่านก็ เลยเหมือนยอมใจอะ ค่ะ

ก็เลยบอกกล่าวกับพระนารายว่า
ถ้าต่อไปเนี่ยพระนารายณ์จะไปไหน
พญาครุฑท่านจะอาสาพาไป

เราเลยเห็นภาพของพระนารายณ์ทรงครุฑ บ่อย ค่ะ อ๋อ

ไม่ว่าจะไปที่ไหนองค์พญาครุฑจะอาสาพาไป

เป็นตัวของตัวเอง ก็ยัง เป็นตัวของตัว เองอ่า
ที่องค์พญาครุฑพาพระนารายณ์ไปที่ใดก็ตาม ถ้าถึงที ค่ะ
ระนารายณ์คือท่านก็ไม่อยากเป็นรองใครไง แต่ว่าค่ะค่ะ

มัครใจเองที่จะมาดูแล นะคะ ใช่ใช่
แล้วพระนารายณ์ก็เห็นน้ำใจขององค์พญาครุฑ ค่ะ

ข้าเนี่ยจะให้พรท่านหนึ่งข้อ

ข้อหนึ่งที่ขอก็คือขอเป็นอมตะ

และแถมตอนนี้ฆ่าไม่ตายอีก

ตอนนี้ก็คือเป็นอมตะ ไปด้วยก็เลยยิ่งยิ่งใหญ่ไปใหญ่เลยตอนนี้ ยิ่งใหญ่ อ๋อ
ก็เลยก็เลยเป็นเป็นเรื่องราวที่ในเมื่อตัดแล้วในเมื่อพูดแล้ว

ใช่ซึ่งองค์พญาครุฑก็เลยเป็นอมตะไปด้วยถึงปัจจุบันนี้
แล้วแพนเคยได้ยินมาว่าจริงแล้วครุฑกับนาคเนี่ยไม่ถูกกัน

ตามตำนานแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่อยู่ในตำนาน
มีความเชื่อกัน แต่ไหนมา คือ คือ
คือองค์พญาคุดกับพญานาคเนี่ยท่านมีพ่อเป็นคนเดียวกัน
แต่ ต่างมารดา ต่างมารดา มารดาสององค์เนี้ยเขาเขาไม่ถูกกัน อ๋อ อ๋ อ
ก็เลยทำให้ลูก ทั้งองค์ พยพก็ไม่ถูกกันด้วย ไม่ ถูกกันด้วย
ก็เลยเกิดการแบบ ไม่ยอมกันก็เลยก็เลยกลายเป็นตำนานของการการ สู้รบ ในในในในยุค สมัยหนึ่ง ไม่ถูกกันไปอ๋ อ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม อ๋อ
คนที่นับถือองค์พญานาคก็มานับถือองค์พญาครุฑได้เหมือนกัน ค่ะ
ไม่ได้มีข้อผิดอะไรแต่ว่าคนก็ยังบางคนเนี่ยหลายๆคนยังเข้าใจกันอยู่ว่า
เฮ้ยถ้านับถือพญานาคแล้วนับถือพญาครุฑไม่ได้
คนเกิดปีมะโรงปีมะ เสงแล้ว ห้อยพญาครุฑไม่ได้ไม่ ไม่จริงฮะ ใช่แพนเกิดปีมะโรง แล้ว แพนก็ค่ะ ไม่เกี่ยว
ปกติที่เราจะเห็นตามราชการคือเป็นในลักษณะแบบนี้จะเป็นแบบเดียวเลยไหมคะ ครับครับ

ที่ เราที่ ที่เรา เห็นชินตา จริงหมายถึงว่าท่านจะไม่ได้ มีเป็น ในในภาพอื่นๆ
ท่านมีท่านมีหลายปางอยู่ที่พุทธศิลป์ที่คนเขาอยากจะ นำเสนอ

แต่จริงๆแล้วท่านไม่ได้ มีการ แยกว่าปางไหนดีทางด้าน ไหนไม่มีก็คือเป็น องค์พญาครุฑเหมือนกัน ปาง ที่เรา ไม่มีอ๋อค่ะ ได้ฟังตำนานของพญา
ครุฑกันไปแล้วเราไปฟังตำนานศาลพญาครุฑแห่งนี้กัน

บ้างว่าเพราะเหตุใดถึงมีศาลพญาครุฑเกิดขึ้นมาณตรงที่แห่ง
นี้ได้กับป้าต่ายคนเก่าคนแก่ที่เกิดและเติบโตอยู่ในตรอกครุฑแห่งนี้ครับ
สมัยก่อนแถวนี้จะเป็นสลัม เป็นบ้านไม้
แล้วก็มีคลองเล็กต่อมาจากคลองหลอด
ก็ปู่มาลอยติดอยู่ตรงเนี้ยพร้อมกับหัวจระเข้สองตน
ก็ชาวบ้านก็เลยเชิญท่านอยู่ตรงนี้
มาเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
องค์แรกเลยจะเหมือนเป็น หน้าเรือ
ปีกเปิกจะถอดได้หมดทรงดุมาก
เด็กเวลามีงานประจำปีปู่อะ

พอหายไปองค์นี้ก็เลยให้กรมศิลปากรทำมาใหม่
ทำออกมาก็เลยกลายเป็นชุดนี้องค์องค์นี้
เมื่อกี้ก็ได้ฟังเรียกว่าที่มาที่ไปนะคะของศาลตรงนี้คือแบบดั้งเดิมว่าท่านมายังไง เนี่ย ครับฮะ
จาก ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เรียกว่าอยู่กันมายาวนานแถวนี้ครับครับ
แต่เดี๋ยวเรียกว่าตรงนี้คือองค์ใหม่

อันนี้ต้องรบกวนพี่ออสช่วยเล่า ให้ฟังนิดนึงแล้วล่ะค่ะว่าเป็นยังไง ฮะ ก็คือ
ก็คือตอนนั้นที่ผมมาเจอสารนี้
ก็คือ เพื่อนๆก็คือเพื่อนที่ศรัทธาด้วยกันทั้งกลุ่มเลย ค่ะ

พอมีคนบอกว่ามีสารพญาครุฑอยู่ที่นี่เคย เห็นไหม ค่ะ

พอมาเห็นปุ๊บก็เห็นว่าสารท่านเก่า
ดั้งเดิมเนี่ยที่ผมมาเห็นก็จะเห็นองค์ล่างอยู่องค์เดียว

ค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะบูรณะใหม่
อยากจะลงลงทุนกันช่วยกันบูรณะให้ท่านให้ศาลท่านดูสวยงามเนี่ยครับ
กว่าเจ็ดปีที่เหล่าผู้ศรัทธาองค์พญาครุฑ
ได้ช่วยกันบูรณะศาลแห่งนี้ขึ้นมาใหม่
ก็เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อ
องค์บนนำขึ้นรถของเพื่อน คนหนึ่ง อ๋อ
ขึ้นแบบ รถคันนั้นก็
ประตูนี่เกือบจะปิดไม่ได้พอดีปีกพอดี

แล้วก็ปรากฏว่าในรอบนั้น
สลากกินแบ่งเขาออก ออกทะเบียนตรงสามตัวของรถคันนั้นเลย ค่ะ

ใช่ครับแล้วก็องค์นี้เอาไปไว้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง

ก่อนที่ จะเอาท่านมาประดิษฐานไว้ที่นี่ ค่ะ อ๋อ
ปรากฏว่าบ้านเพื่อนคนนั้นก็ ออกบ้านเลขที่เขาอีก

ตั้งแต่คิดว่าจะบูรณะแล้วก็ทำมันไม่ได้ติดขัดเลย

คือทุกอย่างแบบมันเป็นเรื่องเหมือนฉลุยหมดเลย

ใช่ครับคนมากราบไหว้ก็จะรู้สึกโอ้โหสวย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

แล้วด้านหลังลวดลายที่ที่เหมือนเป็นภาพวาดอยู่ด้านหลังองค์ท่านก็คือ
เป็นการเขียนไปเรียกช่างกรมศิลป์เข้ามาวาด อ๋อ
ซึ่งเรียกมาวาดพร้อมกับที่จะอัญเชิญท่านขึ้นมา ใช่ใช่
ใช่ครับตั้งใจทำเพื่อให้มันลงลงบล็อกแบบนี้
มีคาถาอะไรหรืออะไรที่เราจะบูชาท่าน

ส่วนมากที่เราจะเห็นก็อาจจะเป็นแบบคาถารวยหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วแล้วคาถาอะไรที่เราจะได้ได้บูชาท่านได้กราบไหว้ท่านเนี่ย
คือคือจริงๆคาถาขององค์พญาครุฑอะก็จะมีอยู่ตรงศาลนี่เลยจริง ค่ะ
ก็จะเป็นคารุปิจะกิติมันตัง มะอาอุโอม พญาครุฑ ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็คือบทนี้เลยเหมือนกันอ๋อน่าจะเป็นบทเดียวกัน
จริงคาถาท่านเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะ
ทั้งเรื่องเงินทองทั้ง เรื่องบารมีทั้งเรื่องโชคลาภ ค่ะ
ทุก ๆ เรื่องเลย ก็คือจะอยู่ในคาถาท่านอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเราควรต้อง มีอะไร เป็นพิเศษ ไหมอ๋อ ถ้า ถ้าที
นี่นี่ส่วนมากเขาก็จะถวายน้ำแดง
แล้วก็พวงมาลัยท่านจะชอบท่านจะชอบแบบดอกดาวเรือง

คนใกล้ ตัวผมที่แบบที่แบบชัดๆก็มีเป็นเพื่อนรักเลยที่เขาแบบว่า
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีวันหนึ่งเขาขับรถแล้วก็เหมือนเขาอาจจะหลับใน
แล้วก็เกิดรถคว่ำที่เส้นพระรามสองเนี่ย

รถพลิก ตี ลังกา ใช่ใช่ตีลังกาทุก คนที่มาเนี่ยก็เข้าใจว่า คนที่อยู่ในรถต้องเสียชีวิตตี ลังกาไปเลย ย้อน
ปรากฏว่าเพื่อนผมเขากระจกแตกทั้งคันหลังคานี่บี้มาถึงหัวหมอนเลยอะ
ปรากฏว่าเขาคลานออกมาจากรถไม่เป็นอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งบาดแผล
ต้องไปเช็คข้างในหรือชี้ ช้ำอะไร หรือเปล่า ไม่ เชื่อคือหมอบอกว่าปกติก็ไม่
แม่เขาก็เป็นห่วงไม่เชื่อ สุดท้ายก็คือเขาไม่เป็นไรเลยค่ะค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีไม่มีไม่มีเป็น
ไม่มี รอยแผลไม่มีอะไรเลยเออ ไม่มี บาดแผล ถลอก ยังไม่มีเลยอะแต่รถนี่เอาว่า

เรียกว่า ทิ้งไปเลย ดีกว่า ค่ะ ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ครับ
สำหรับตัวเขาเขาเชื่อว่าองค์พญาครุฑมารับแทน
คือมาช่วยอะ มาปก คุ้ม คุ้มครองค่ะมาปก คุ้มครองแหละ
เขาไม่มีพระเครื่องเขาไม่มีอย่างอื่น
ที่นอกเหนือจากองค์พญาครุฑ เขาก็ต้องให้เครดิตองค์ท่านแบบเต็มร้อย ค่ะ ค่ะ
คนที่จะมาขอปู่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการงาน
การงานเนี่ยจะได้อันดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องไฟไหม้
เมื่อเร็วๆนี้เองบ้านข้างหลัง เขาขายของไหว้เจ้า คือกระดาษมัน
เต็มยังไงมันก็ต้องติดสองข้างอยู่แล้ว แต่มาบนมาบอกปู่ให้ช่วยก็โดนบ้านเขาห้องเดียว

เกิดมาก็ศรัทธาเลยก็ตอนผม เล็กๆที่บ้านขายน้ำอัดลมอะครับ
แล้วคราวนี้ก็เปรย์ผมอะเขาก็ไว้อยู่ข้างน้ำอัดลมอะ
แล้วน้ำลงว่าเป็นร้อยร้อยรังมันถล่มลงมาทับ
เปมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็มันมันก็พับลง
พับลงแล้วพวกลังน้ำขวดมันก็ทับกันเป็นเป็น เป็นรูปปู่อะ

แต่ผมว่าไม่เป็นไรปู่มาช่วยไว้
ก็เลยให้ยกให้เป็นลูกหลานปู่
เวลา มีอะไรก็จะมาขอมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะสำเร็จ
ตั้งใจมาครับมาครั้งแรกเลย
ก็ศรัทธาองค์ท่านอยู่แล้วพญาครุฑ

แล้วก็คิดว่าอยู่ตรงจุดไหนที่มีบูชา
ก็คุยกับเพื่อนเขาบอกว่ามีซอยต่อคุดเนี่ย
เมื่อก่อนไม่ไม่ได้คิดอะไรก็มีสินแสทัก
บอกว่าเราเรารับราชการควรจะบูชาครุฑ

ท่านนะคะ แล้วก็เป็นบุญมาก
คือจริงๆทุกครั้งที่ได้บูชาท่านหรือห้อยขึ้นคอไปไหนก็แล้ว
แต่จะรู้สึกว่าแบบ ปลอดภัยอะรู้สึกรู้สึกอุ่นใจที่ที่มีท่านอยู่นะคะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีเซนส์อะไรว่าเอ๊ะ เห็นหรืออะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็แค่เป็นความรู้สึกในใจว่า อุ่นใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ได้ไปที่ศาลนั้นค่ะช่องแคบๆเนี่ยก็ยังมีศาลเล็กๆแต่สวยมากเลยดูแบบมีพลังมากเลย
แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งซึ่งพี่อยากรู้มากเลยเนี่ยนะฮะว่า
เราบูชาพญาครุฑแล้วเราก็เป็นคนที่เรียกว่าเกิดปีมะโรงคืองูใหญ่เนี่ย
คือจริงแล้วเนี่ย ตามตามศาสตร์แล้วบางคนเขาก็บอกว่า ดีมากเลย
คือสนับสนุนกันมากเลย เรามีผลงานหรือเรามีงานอะไรดีเข้ามาบ้างไหม

จริงก็คือได้บูชาท่านมาหลายปีเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรดีตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือมีเรื่องของการเดินทางอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
งานชิ้นที่ใหญ่ๆอันเล็กใหญ่สลับกันไปอะไรเงี้ยค่ะหรืออย่างล่าสุดก็คือแคมเปญกับดรจิว
ก็ได้ ทำกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นอะไรที่ ที่เออเราเราก็ดีใจอะที่มีโอกาสได้ได้ทำอะไรลอง อ๋อ
ถือเป็นโชคอาจจะเป็นโชคจากครุฑนี้ก็เหมือนกัน ใช่

วิ่งวิ่งวิ่ง ไปวิ่งกันไหมพี่หนุ่ม

หน้าเนอร์เนี่ยทำไมมันใสเนียน

เพราะไม่งั้นฝ้ากะอะไรก็ตามวัยอะพี่มดดำ

กลางแดดเช้าบ้างเย็นบ้างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมาแบบเต็มเหนียวเลยพี่หนุ่ม

คอนเซ็ปต์ของเขาคือขวดเดียวจบค่ะ

ก่อนเช้าเลยหรือกับเช้ากับก่อนนอนเนี่ย

เพราะว่าเขาเหมาะกับผิวที่แบบบอบบาง

แล้วก็จะเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงก็ได้หมดอย่างพี่หนุ่มพี่มดดำใช้ได้ แทนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ อืม
คือได้ทุกสภาพผิวดีกว่า
แล้วจริงๆถ้าเกิดเราเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วอะค่ะ
เราสามารถขึ้นมาตบได้เรื่อยเลย

พี่ลองดูเพราะว่าดาราเขาใช้กันเยอะมาก

จริงเราพูดกันแบบนี้เนี่ยนะบอกตรงเรามีใช้กันอยู่แล้ว
แต่คุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้ทำยังไงฮะ
แค่นี้เองรายละเอียดต่างๆนะคะ
การสั่งซื้อสินค้าหรือว่าอยากจะดูข้อมูลรายละเอียด

ถึงว่ากี่ปีกี่ปีก็ยังเป๊ะเหมือนเดิม

จริงแล้วสวยทั้งภายนอกภายในแบบนี้นะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพสร้างถวายพระประธานคืออะไรฮะ

คือปกติเวลาเราไปงานบุญเราก็จะไปร่วมไงคะ
ถ้าเราได้เป็นเจ้าภาพบ้างก็น่าจะดีเนาะแบบงานกระถิ่นอะไรอย่างนี้งานผ้าป่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรากับครอบครัวบ้างอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างนี้ค่ะมาร่วมบุญกันเออเคยคิดค่ะ

นอกจากเราสองคนแล้วมูขั้นเทพ
รอท่านผู้ชมอยู่อันนี้ส่งของการทำบุญฮะ
บางคนทำสิบบาทบางคนทำสิบล้าน
บุญมันมากน้อยต่างกันยังไง

แต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณน้องแพนเค้กก่อนด้วยนะครับ
ขอบคุณจริงน่ารักมากพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับมูไนท์ฮะ
มีความสุขให้มากสักครั้งหนึ่งที่จนเบื่อหน่าย

ได้บุญเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันไหมอันไหน